จำเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้ไหมฮะที่ออกมาบ่นว่าเหนียวไก่หายไปไหนนี่
วางไว้หน้าตะก้ารถเนี่ยหายไปไหนนี่นะฮะ
เป็นคลิปโด่งดังเมื่อปีห้าเจ็ดนะครับแล้วก็ชั่วข้ามคืนแหละ
เพราะว่ามีคนเข้าไปดูกันเยอะเลย แล้วก็มีคนเข้าไปโอ๊ยใช่ค่ะ
เอ็นดูจริงเลยเพราะเธอถ่ายคลิปออกมาแล้วก็โพสต์ทิ้งไว้
บอกว่าเหนียวไก่นั้นหายไปไหนฉันวางไว้อยู่ตรงนี้นะมันหายไป
คือคนสงสารแล้วคนก็แบบน้องตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ
สิบสี่สิบห้า ใช่คือเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว
ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้วเนี่ยคือคลิปที่เธอโด่งดังก็คือน้องไลลานะครับ
น้องไลลาเหนียวไก่ตอนนั้นฉายาว่าแบบนี้ ใช่ค่ะ
นางสาวคณิตถานะครับตอนนี้เธอโตแล้วแต่ปรากฏว่าโดนจับ
อายุยี่สิบเอ็ดแล้วนะฮะนางสาวคณิตถาจันสว่าง
หรือว่าไลลาอายุยี่สิบเอ็ดปีพร้อมกับแฟนนุ่มนายฤทธิกร
สร้อยนวมอายุยี่สิบสี่ปีนี่ครับถูกเจ้าหน้าที่บุกเข้าจับกลุ่มได้ที่บ้านพัก
ในพื้นที่ตำบลตำมะลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูนนะครับ
ก็ยึดของกลางยาบ้าได้จำนวนหนึ่งแล้วก็นำตัวทั้งสองเนี่ย
มาตรวจปัสสาวะพบปัสสาวะสีม่วงจึงนำตัวไปสอบสวนที่สภ.เมืองสตูล
ข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองและเสพยาเสพติดนะครับ
การจับกลุ่มครั้งนี้เนื่องจากชุดจับกลุ่มก็ชุดปรับปราม
ก็คือปปศภาคเก้าตำรวจภูทรภาคเก้า
แล้วก็ทหารค่ายสมันตรัฐบุรินได้สนที่กำลังตรวจค้นเป้าหมาย
ปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูน
หลังจากถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มที่บ้านแฟนนุ่มไลลาเนี่ยไม่ยอมพูดจาอะไรทั้งสิ้นละครับ
รับเพียงว่าเสพยาบ้าได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ
นี่ก็กลายเป็นประเด็นใหม่ขึ้นมาว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
ทั้งที่จริงแล้วกรณีของเหนียวไก่ไลลาไลลา